ก็หนึ่งในคนที่ช่วยเหลือเสียแป้งนี่แหละ
ออกจากโรงพยาบาลเขาเล่าหมดเลยนะว่า

รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย

คืนแรกเลยยี่สิบตุลาคมครับ

อุปกรณ์ตัดโซ่ตรวนปืนแล้วก็ชุดสำหรับเปลี่ยน

ขึ้นไปส่งให้เสียแป้ง

บอยก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเช่าไป
ถัดมาครับวันรุ่งขึ้นยี่สิบเอ็ดตุลาคม

คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่มีการเปลี่ยนไอ้เครื่องพันธนาการ
ให้มันหลวมอะ สุดท้ายก็สะดอกได้ครับ
แล้วทั้งหมดก็พากันหลบหนีออกจากโรงพยาบาลไปได้ในที่สุด
ทีนี้เมื่อวานหลังสอบสวนบอยเสร็จเนี่ย

ที่นัดส่งของส่งอุปกรณ์ช่วยหลบหนีให้กับบิ๊กกับไหม
หลังจากนั้นก็ไปที่บ้านเช่าของบอยครับ
ไปที่บ้านเช่าของบอยเนี่ยไปหาหลักฐานทั้งเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์เวสป้าขาวที่ขี่ไปก่อเหตุด้วย
นี่นี่ คัน นี้นะอ้าวอ้าวนี่คัน นี้เลย
ทีนี้ระหว่างที่พามาค้นที่บ้านเนี่ยพี่เบิร์ดคุณผู้ชมฮะ

แม่สมจิตนี่คนนี้ใส่แมสฟ้าฟ้านี่
แม่สมจิตทองประจงด่าลูกชายเลย

แม่สอนแล้วไม่เห็นจำเลย
แม่ทำทำงานจะตายด้วยทุกอย่างเรามาตึ้ง เออทำไมทุกสิ่งทุกอย่างเลยเออมันเราใจกันอย่างนี้

แม่สมจิตคือไม่ได้เข้าข้างลูก

ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าไม่เข้าข้างลูกชายหรอกนะ
ถ้ามีหลักฐานว่าลูกทำผิดลูกก็ต้องรับโทษไป
และยอมรับว่าลูกชายไม่ใช่คนดีโอ้โหนี่คนเป็นแม่บอกเองเลยนะ
ส่วนประเด็นที่บอยบอยคเนธนามสกุลทองประจงใช่ไหม
มันไปตรงกับนามสกุลผู้คุมในเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช

ต้องฟังแม่สมจิตพี่เบิร์ตแม่สมจิตบอกว่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปเอาไปโยงกันเนี่ย อ้าวอ้าว
ตอนนี้สงสารผู้คุมมากกว่าสงสารลูกชายอีกนะ โอ้โห
แล้วลูกชายแม่บอยมันแค่ปลายแถวเป็นเหยื่อตัวเล็ก
อยากให้ตำรวจตามจับตัวการใหญ่ให้ได้เลยนี่ฟังจากแม่มาแบบนี้
จากนั้นครับตำรวจก็คุมตัวบอยไปสอบปากคำเพิ่มเพื่อจะขยายผลไป
ตามจับกลุ่มตัวเสียแป้งให้ได้ครับรวมไปถึงบิ๊กกับปอยด้วยนะคุณผู้ชม
ดูข้อความก่อนเลย เฮ้ยจับได้ยัง วะเสีย แป้งจับได้ยังวะนะครับเออ จับ ได้เพิ่มไหม
รวบเมียสมุนเสียแป้งไร้เงาจับบิ๊กปอย

โอ้โหคือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยน่าจะน่าจะโดนเกือบหมดแล้วรู้ตัวเกือบหมดแล้ว
คุณผู้ชมครับตำรวจกองปราบปรามและชุดสืบสวนภาคแปดนำหมายสารไป
นำไปไหนอะ ขออภัยไปค้นบ้านนายจักรีนายจักรีคือใครบิ๊ก
จักรีบิ๊ก อ่านะลูกน้องคนสนิทของนายชวลิตนะครับหรือเสี่ยแป้งนั่นแหละคุณผู้ชม อ่า
นี่คือบ้านพักของในบิ๊กครับอยู่ที่หมู่ห้าตะบนพญาขันอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ตรวจค้นอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงไม่เจอตัวบิ๊กนะนะครับแต่เจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสิบปลอกด้วยกัน
มีสมุดบัญชีธนาคารระบุชื่อนางสาววิลาวันหรือทรายทรายเป็นใครอะทรายเป็นเมียบิ๊กครับคุณผู้ชม นะนะครับ อ๋อ
สมุดธนาคารเนี่ยสองเล่มแล้วก็มีโพยโพยเงินกู้สองสองฉบับเขาบอกอย่างนั้นก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แม่ของบิ๊กน่ะเล่าสั้นๆบอกว่าลูกชายไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะแต่ลูกสะใภ้เนี่ยอยู่นะแล้วแต่ว่าตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยแม่ไม่รู้ อืม
แม้ว่าจะไม่เจอตัวในบิ๊กแต่ตำรวจคุมตัวนางสาววิลาวันหรือทรายที่แม่บอกเนี่ยมีแต่เมียอยู่เนี่ยนะ
เมียของบิ๊กเนี่ยไปสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูธรพัทลุงครับเบื้องต้นทรายให้การบอกว่า
หนูก็อยู่บ้านตลอดนะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเจอกับสามีแล้วก็ นะคือเรื่องเรื่องตั้งคันนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ตั้งคันด้วยนะหลังจากมีข้อมูลผ่านสื่อบางสำนักไปแบบนั้น
ก็เช่นเดียวกับบุคคลที่มีชื่อในข่าวของเสียแป้งไม่ว่าจะเป็นจีรวุฒิหรือว่า

ใช่ใช่เหลือนางสาวซินน้องสาวของเธอไอ้คนทั้งหมดเนี่ยเธอไม่เคยเจอนะเอาลองฟังเธอเล่าหน่อยฮะ
ตอนนี้แฟนเราไปไหนอะคะ ที่มีกระแสข่าวว่าเราตั้งครรภ์นี่จริงไหมคะน้องน้องซิมหรือน้องทรายคนนี้ อ๋อน้องทรายน้องทรายที่ผ่านมาได้ไปกับบิ๊กไหมคะ ไม่ตามเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ
ซิมกับพี่ปอยอะคะ ทราบไหมอยู่ไหนจ๊ะ เราคือตอนจังหวัดที่เขาหายไปนี่เราอยู่บ้านตลอดเลย สรุปคนนี้คือทราย แล้วทรายบอกว่าไม่เจอเลยคนอื่นอะที่อยู่ในข่าว

ใช่เอาล่ะคุณผู้ชมตำรวจทำงานหนัก
คือตำรวจอีกชุดนะครับไปที่บ้านในตะบนพนางตุงควนขนุนพัทธลุงฮะ
เป็นบ้านของนายจีละวุฒิหรือว่าปอย

สาวซินเมียของเขาครับเป็นน้องสาวของซายนี่แหละ
บ้านปิดฮะบ้านปิดล็อกกุญแจเลยเนี่ย
กุญแจชาวบ้านก็เล่าบอกว่าโอ๊ยไม่เห็นตั้งนานแล้วนะ
แต่รู้ว่าซินเนี่ยซินเขาเพิ่งคลอดนะประมาณสักหกเจ็ดเดือนได้
กระทั่งตอนเย็นคุณผู้ชมเย็นเมื่อวานมีข่าวว่าญาติของบิ๊กและปอยเนี่ย
ประสานตำรวจพัทลุง ขออภัยครับจะติดต่อเข้ามอบตัวแล้ว อืม
จะเข้ามอบตัวแล้วโดยขอแบบว่า
คุณตำรวจถ้ามอบตัวเนี่ยกันไว้เป็นพยานได้ไหม
ไม่ได้ดิตำรวจบอกจะกันเป็นพยานยังไงเขาออกหมายจับคุณแล้วเนี่ย
มันจะเป็นพยานอะไรอะนะคุณพาเสียหนีเนี่ย
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมตำรวจจังหวัดพัทธลุงเนี่ย
ก็ส่งรถกระบะสีขาวสี่ประตูจำได้ไหมที่ไปเจออยู่ในสำนักสงฆ
อ่านี่ครับไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
รถกระบะคันนี้นะครับก็ชื่อผู้ครอบครองเราบอกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็คือแม่ของปอยแล้วก็กล้องวงจรปิดของสำนักสงฆ์เนี่ย
ยังจับภาพได้ด้วยนะว่าปอยนี่แหละเป็นคนขับรถมาจอดครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ค่อยๆไปอะค่อยๆไปเรื่องของเสียแป้ง
ไล่มาเลยไล่มาเลยเมื่อวานเนี่ยช่วงเช้าใช่ไหมที่ตำรวจเอาหมายค้น
ไปค้นบ้านของบิ๊กจักรี ทีนี้ส่วนทรายเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่รอดนะ เออ
ตอนดึกเนี่ยตำรวจกองปราบก็คุมตัวทรายวิลาวันเมียบิ๊กมาส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
เพราะว่าถูกตำรวจออกหมายจับเป็นรายที่หกครับ ซ้ายก็นี่มาถึงโรงพักแล้ว
ครับ ใส่หน้ากากอนามัยสีดำมาชุดชมพูเนี่ย นักข่าวรายงานว่าสีตาดูกังวลกังวลนะ
มี เกาหัวแกรกๆหน่อย พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาร่วมกันกระทำการด้วยประการใดให้ผู้ถูกควบคุมขังตามอำนาจศาลอืม ครับ
ช่วงที่ยังถูกสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูธรพัทลุง
ก็ไม่รู้นะแต่ไม่รู้นะว่าลูกสาวเนี่ยทำอะไรบ้าง
มีชื่อไปเกี่ยวข้องกับบุคคลที่พาเสียแป้งหลบหนีเนี่ย
แม่ตอบยังไงแม่ตอบยังไงฟังหน่อยฮะ ปกติใส่ก็อยู่บ้านป้าหรือว่าบ้านเป็นครับ แต่คนที่มีเรื่องนี้ก็อยู่บ้าน อยู่บ้านเป็น

คุณแม่ของซายกับซินเท่าไหร่นักนะคุณผู้ชมฮะ

ก็กระบะสีขาวสี่ประตูอะ
คาดว่าเป็นรถของกลางที่เสียแป้งและพักพวกใช้ในการหลบหนีนี่

ถึงโรงพักด้วยตำรวจก็ล็อกล้อไว้แน่นหนาเลย
พร้อมทั้งติดกล้องวงจรปิด
เพื่อตรวจสอบบุคคลที่อาจจะมายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานด้วยครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับนางสาวทรายนะ

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีเสียแป้งลำดับที่หก

ที่เป็นมือขนอุปกรณ์ส่งให้เสียแป้งที่โรงพยาบาล

ครับ แล้วก็โดนจับก่อนจะสารภาพครับ
อย่างที่บอกคือ ล้อมเข้ามาแล้ว อืม อ่า

ตำรวจทำงานหนักในการที่จะสืบหาเบาะแส
ครับขณะที่กรมราชธรรม
กรมราชธรรมใช้เงินทำงาน อืมทำไง
ก็เดิมรางวัลนำจับเท่าไหร่
เพิ่มไปหนึ่งล้านบาทครับ

โอ้โหใช้เงินทำงานแล้วกรมราชธรรม

ย่อมาจากอะไรอะผู้ต้องขังชาย
ชาวลิศทองด้วงหรือเสียแป้งนาโนตเนี่ย
ผู้ต้องขังเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
หลบหนีการควบคุมขณะเข้ารับการรักษา
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
และขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัว
กระทั่งกรมราชธรรมมีคำสั่งให้ผู้บัญชาการ
เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช

ประจำกรมราชธรรมระหว่างสอบสวนข้อได้จริง
ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าของคดี
เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชและกำชับให้ และกำชับให้สอบสวนข้อที่จริงแล้วเสร็จโดยเร็ว
ซึ่งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงจะสามารถสรุปรายงานได้วันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ครับ
แม่จะสรุปว่ายังไงอยากจะไปรีบไปวันจันทร์เหลือเกิน
โดยกรมราชธรรมครับขอเพิ่มรางวัลนำจับ จากหนึ่งแสนบาทฮะ
จากหนึ่งแสนบาทยัดศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งแต่มันเพิ่มขึ้นเยอะเหลือเกินเป็นหนึ่งล้านบาทครับ
ใช้เงินทำงานแล้วถ้ายังไงก็ใครเห็นนะ
เบาะแสแจ้งได้ที่เรือนจำกลาง นครศรีธรรมราชครับ
หมายเลขโทรศัพท์อยู่บนหน้าจอนะแคปเอาไว้
เผื่อใครอยู่พัทธลุงใครอยู่แถวนครใครอยู่แถวนั้น
แล้วเห็นความเคลื่อนไหวของเสียแป้งนำไปสู่การจับกลุ่ม
หนึ่งล้านบาทที่กรมราชธรรมใช้เงินทำงานจะเป็นของคุณครับ
ครับเนี่ยต่อให้เป็นเสาร์อาทิตย์แต่ว่าข่าวเรื่องการตามล่าตัวเสียแป้ง
ไทยรัฐทีวีก็รายงานอย่างเข้มข้นต่อเนื่องนะคุณผู้ชมฮะ